คุณผู้ชมค่ะมาดูต่อกันที่ข่าวเศร้าของวงการบันเทิง
ในงานชาปนกิจศพอดีตพระเอกดังยุค เก้าสิบ ค่ะคุณไมเคิลภูพาร์ท
ที่ได้ตัดสินใจจบชีวิตตัวเองที่บ้านนะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะที่วัดสาครสุนประชาสรรค์นะคะทางครอบครัวภูพาน

โดยในช่วงสี่โมงเย็นค่ะคุณเอ็มนะคะคุณแพร่น้ำฝน
แล้วก็แฟนสาวของพี่โอไมเคิลนี้นะคะ
ได้เดินทางมาเพื่อร่วมพิธีค่ะ
โดยทันทีที่ถึงก็เดินทางมากราบศพ
ก่อนจะนั่งปรับความเข้าใจกับพี่อันโอลิเวอร์
แล้วก็ครอบครัวกันอยู่พักใหญ่เลยนั่นเองนะคะ
หลังจากนั้นค่ะคุณเอ็มก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์
กับสื่อมวลชนครั้งแรกค่ะบอกว่า
วันนี้เนี่ยตั้งใจจะมาส่งพี่โอเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ
ขอให้พี่โอหลับให้สบาย

ทุกสิ่งที่ผ่านมาขอให้ให้อภัยต่อกัน
ส่วนวันนี้ที่ได้เคลียร์ใจกับครอบครัวของพี่โอ

แน่นอนว่าความสูญเสียครั้งนี้ทุกคนไม่อยากให้มันเกิดขึ้นนะคะ
สำหรับเรื่องคลิปเสียงนั้นก็ไม่ได้คิดว่าจะเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ
เป็นเพราะว่าเคยบอกเคยเตือนพี่โอเอาไว้บอกว่า
อย่าคิดแบบนี้นะอย่าทำแบบนี้
พี่โอเป็นคนดีนะคะช่วยดูแลลูกทั้งสอง
แล้วก็จะมีความรักให้กับพี่โอตลอดไปนะคะ
หลังจากนั้นค่ะทางครอบครัวรวมไปถึงเพื่อนนักแสดง

ก็ได้ช่วยเคลื่อนย้ายลงศพของพี่โอไมเคิลนะคะ
จากสาราเก้าเดินวนรอบเมนสามรอบค่ะ
แล้วก็มีการประกอบพิธีชาพนักกิจศพในช่วงหกโมงเย็น
พี่อันโอลิเวอร์ก็ได้พูดความในใจครั้งสุดท้าย
พี่ชายสุดที่รักอีกด้วยค่ะ
ค่ะอย่างที่บอกไปว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นทุกคนเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นในทุกๆฝ่ายนะคะ
ก็เป็นกำลังใจกับครอบครัวของคุณโอลิเวอร์ดีกว่าค่ะ